ไปดูเหตุร้องทุกข์ค่ะเป็นพ่อค้าย่านอ่อนนุษย์นะคะ
รถเนี่ยถูกคว่างระเบิดเพลิงใส่ไหม้ทั้งคันเลย
เป็นพ่อค้าทำมาหากินถูกวัยรุ่นทำแบบนี้เข้าไปแจ้งความบอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องของการเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
เพราะว่าเคยมีปัญหากันเรื่องนี้มาก่อนนะคะ
ก็เป็นนายสุรเดชแล้วก็ภรรยาค่ะไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วก็
ในสถานีตำรวจนครบานพระขนงนะคะ
เอาภาพมาให้ดูเป็นภาพรถกระบะส่วนตัว
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้ขวดบรรจุน้ำมันปลาใส่รถที่บริเวณซอยอ่อนนุช

นายสุรเดชเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ประมาณสักสี่ถึงห้าทุ่มมีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์นะคะว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นพยายามใช้ขวดบรรจุน้ำมันปลาใส่รถเพื่อวางเพลิง
ทำแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จค่ะ
จากนั้นผ่านไปไม่นานเท่านั้นเองคนร้ายกลับมาใหม่
แต่คราวนี้เพื่อความแน่ใจทุบกระจกด้านหลังเลย
ทุบกระจกด้านหลังจนแตกแล้วก็ปลาขวดบรรจุน้ำมันเข้าไปข้างใน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองกับภรรยาก็ขายของอยู่ที่ใต้สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุช
สำหรับสาเหตุนะคะนายสุรเดชก็คาดการณ์ว่า
น่าจะเกิดจากความขัดแย้งระหว่างนายจี๊ด
ซึ่งนายจี๊ดมีพฤติการในการเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
คนที่มาขายของบริเวณทางเท้าย่านอ่อนนุษย์
แต่ตัวของนายสุรเดชเนี่ยรวมถึงเพื่อนด้วยไม่ยอมจ่าย
ก็มีปากเสียงกันอยู่ประมาณสักครู่หนึ่งนะคะ
จากนั้นผ่านไปแค่สามวันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ถูกวางเพลิงประมาณห้าทุ่มแต่ผมไม่รู้ว่ารถผมโดนวางเพลิง
เพราะว่าผมค้าขายอยู่ผม คือลูกค้าเยอะครับ
แล้วมันมันวุ่นพอมันวุ่นแล้วทีนี้แบบว่าเหมือนกับว่าผมไม่ได้สนใจอะไร

ที่ผมสงสัยคือผมไม่เคยมีปัญหาคนแถวนี้
และอีกอย่างก็คือว่า ในตรงนี้คือว่า
ที่อยู่อย่างนี้คือมีปัญหาแค่คนกลุ่มนี้ครับ
ก็คือมีคนที่ชื่อดำคนที่ชื่อสัน
เป็นพวกเดียวคนที่ชื่อจี๊ดมาเก็บค่าที่ผลประโยชน์ในในตรงฟุตบาทตรงนี้ครับ

ทีนี้ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเป็นเพราะว่ารถที่ถูกเผาไปเนี่ยประกันมันขาดค่ะ
เขาก็ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากประกันภัยได้
เดือดร้อนหนักเลยกับครอบครัวก็เลยอยากจะขอร้องเรียกร้องความเป็นธรรม
แล้วก็อยากให้ตำรวจช่วยเร่งคลี่คลายคดีและจับตัวคนร้ายที่วางเพลิงมาให้หน่อย
แล้วก็หาตัวผู้บงการมาดำเนินคดีให้ด้วย
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อจะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ